เล่าข่าวน้องตั้งแต่ต้องการความช่วยเหลือ
ตอนนี้ความช่วยเหลือหลั่งไหลไปหาน้องเตยห้าล้านเก้าที่โอนเงินไปให้
เราก็ต้องดูด้วยว่าได้บ้านใหม่หรือยัง

เมื่อวานนี้นะนักข่าวลงพื้นที่ไปหาย่าเสา
ย่าเสาจ๋าอันนี้คือคลิปต้นเรื่องนะที่เคยเป็นข่าวนะ

คือคือพี่จำได้ว่าในส่วนของบ้านเนี่ย
เดี๋ยวหน่วยงานราชการจะเป็นคนมาทำให้ซ่อมให้

ลงพื้นที่มามาดูมาปรับปรุงซ่อมแซมให้
งบตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคนะคุณผู้ชม

นานแล้วแต่ใหม่ ใหม่ๆตอนไหนตอนเป็นข่าวใช่ไหมแม่ ๆจ้าตรงข่าวค่ะตอนนี้ยังไม่มี จ้า จ้า หลังจากนั้นก็ไม่มีค่ะ มาตั้งแต่ตอนเป็นข่าว ทีเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ไม่มีเลยแล้วมีใครส่งข่าวไหมคะแม่ไม่มี

ยังไม่มีที่ดิน เพราะว่า
นี้มายกไม่ได้มาเป็น
ของคนอื่น ก็หา

คุณผู้ชมมันติดปัญหาเนี่ยติดปัญหาเรื่องที่ดินนะ

เป็นชื่อของหลานสาวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
คือย่าเสาเนี่ยมีสามีคือคุณคุณคุณตาเอียนถูกไหม

แล้วปู่เอียนเนี่ยมีน้องสาวสมมุติน้องสาวชื่อเอ

มีลูกชื่อบีที่ดินนี้เป็นของบี
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเอ๊จะสร้างบ้านใหม่ได้หรือเปล่า

ย่าเสาบอกว่าไอ้เงินบริจาคในส่วนของย่าเสาล้านเก้า
ถ้าเกิดว่ามันหาที่ดินไม่ได้ย่าจะเอาตังค์ตรงนี้แหละ

เราก็เลยไปถามปู่เอียน
ปู่เอียนสามีของย่าเสาค่ะบอกว่าอ๋อ
ที่มันเป็นที่มรดกพ่อแม่ยกให้นะ

ทางหลานอะหลานบีที่ว่าเนี่ยเป็นลูกของน้องเอนะนะมาขอ

แล้วหลานรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะโอนคืนให้
เดี๋ยวจะกลับจากเมืองนอกอีกสองปี
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้แม่ของหลานมาเซ็นยินยอมให้ก่อนแล้ว
เรื่องที่ดินนี้ต้องว่ากันด้วยนะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นที่มรดก
นักข่าวของเราก็รู้จากนายกอบต.
บอกว่าตอนนี้ค่ะทางอบจอนุมัติเงินมาสร้างบ้านให้ แปดหมื่น แล้วนะ
พอเหรอมีเงินส่วนของพมจไงคะ
พัฒนาสังคมจังหวัดมาให้อีกแสนนึงก็รวมแล้วเป็นแสนแป
แต่ยังติดปัญหาเรื่องของที่ดินอยู่
ขอเคลียร์ปัญหาเรื่องที่ดินก่อนจะได้เอางบแสนแปด
มาสร้างบ้านให้กับย่าเสาและน้องเตยนะคะ ครับ